สินค้าไทยดีแล้วก็น่าใช้นะคะเหมือนกับที่ท่องเที่ยวบ้านเรา
มีมากมายหลากหลายอย่างสวนน้ำสวนสนุกคนก็นิยมกันมาเยอะ
แล้วก็ทุกวันนี้มีเยอะมากขึ้นด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการสร้างมาตรฐานความปลอดภัยในสวนน้ำสวนสนุกเป็นเรื่องสำคัญค่ะ
ภาครัฐภาคเอกชนก็เลยร่วมกันตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัย
เพื่อทำให้นักท่องเที่ยวมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ

พลตำรวจตรีประเสริฐเงินยวงผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว
ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมมาตรฐานความปลอดภัย และความพึงพอใจในการบริการของสวนสยาม
ทั้งในโซนเครื่องเล่นและโซนสวนน้ำตามนโยบายของภาครัฐ
ที่ต้องการเสริมสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้แก่นักท่องเที่ยว

ในบ้านเราเนี่ยยังไม่ค่อยมีปัญหานะครับ
ไม่เหมือนการ เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับแหล่งท่องเที่ยว

ซึ่งน่าจะมี นักท่องเที่ยวมีประสบเหตุจมน้ำเสียชีวิต
เกิดขึ้นเยอะนะครับแต่ว่าถ้าในสวนสนุกแบบทะเลบก

เขาก็มีสร้างระบบที่ดีนะครับรองรับตรงนี้ไว้

มีมาตรฐานการตรวจเช็คทั้งอุปกรณ์เครื่องเล่นและอบรมบุคลากร

ให้เคารพกติกาในการใช้เครื่องเล่นด้วย อย่างพวกเราเนี่ยอยู่

ถ้าเกิดว่าได้เห็นคนจากหน่วยงานข้างนอก
ไม่เป็นตำรวจหรือว่าเขตนะครับหรือว่าโยธา
ให้ความกรุณาเข้ามาเยี่ยมชมให้คำแนะนำเนี่ย

แล้วก็ต้องฝากผู้ใช้บริการทุกท่านนะครับว่า
ผู้ประกอบการเองก็ดูแลได้ในระดับหนึ่ง
แต่สุดท้ายแล้วความปลอดภัยของผู้ใช้บริการเอง
ก็คือก็คือตัวท่านเองต้องดูแลตัวท่านและบุตรหลานของท่านนะครับ
สวนสยามจึงถือโอกาสนี้เปิดโซนสวนน้ำใหม่
โดยใช้งบประมาณลงทุนกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
นำเข้าจากผู้ผลิตเครื่องเล่นทางน้ำรายใหญ่
จากประเทศแคนาดา เหมาะสำหรับครอบครัว
โดยให้ผู้ใช้บริการเชื่อมั่นได้ว่าปลอดภัย
เล่นได้จากมาตรฐานของต่างประเทศ
และการกำกับดูแลของภาครัฐและผู้ประกอบการเองด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน